ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องงงเหมือนกัน
จะเรียกว่าลักพาตัวสุนัขไปเรียกค่าไถ่
ก็อาจจะอาจจะเป็นแบบนั้นได้นะคะ

คือน้องหมาพันชีวาว่าของเจ้าของเนี่ยนะคะ
คือมีคนเอาขอเอาไปเลี้ยงเหมือนกับช่วยดูนะคะแล้วก็ไปเลี้ยง
วันหนึ่งโทรมาบอกเจ้าของบอกว่า
เอาเงินมาให้สามพันห้าถึงจะคืนสุนัขให้

แล้วถ้าเกิดไม่เอามาให้อ่าจะเอาสุนัขไปขาย โอ้โห

คุณวลัยลักษณ์นะคะเจ้าของสุนัขตัวนี้ค่ะ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพศรีราชาชนบุรีค่ะ
ว่าสุนัขตัวนี้ค่ะชิวาว่าเจ็ดปีเพศผู้เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
เธอฝากให้คุณพ่อดูแลแทนแล้วพ่อก็คือมีอาชีพขับรถรับจ้าง
วันนั้นเพื่อนพ่อโทรมาจ้างให้ไปช่วยขนของเพราะว่าจะย้ายบ้าน
พ่อก็พาสุนัขไปด้วยตอนที่พ่อทำงานภรรยาของเพื่อนพ่อเนี่ยก็พาสุนัขไปเดินเล่น
พอกลับมาบอกเอ้าหายไปแล้วหมาวิ่งหายไปแล้วนะคะ
หลังจากนั้นไม่นานภรรยาของเพื่อนพ่อคนนี้ไลน์กลับมาบอกบอกว่า
ถ้าอยากได้สุนัขคืนให้โอนเงินมาให้ สามพันห้าร้อย บาท ถ้าไม่โอนเงินมาแล้วก็
จะขายสุนัขตัวนี้ให้คนอื่นทันที โอ้โหนี่มันเรียกค่าไถ่จริงๆด้วย โอ้โห ฮะ
คือพอเธอทราบเรื่องก็พยายามติดต่อกลับไปถามไม่รับสายค่ะขาดการติดต่อไป
แต่ว่าล่าสุดนะคะมีรายงานกลับมาบอกว่าติดต่อได้แล้ว
แล้วก็บอกว่าไม่ต้องโอนเงินมาแล้วนะเดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์จะเอาน้องหมามาคืนให้

ครั้งหนึ่งพ่อโทรมาบอกว่าขอคืนได้ไหมเขาก็บอกว่าอยู่
ราชแล้วถ้าอยากได้คืนอะให้โอนเงินมาก่อนสองพันรอบแรกแล้ว
พอมาอีกวันหนึ่งบอกพ่อว่าต้องโอนมานะก็เป็นสามพันห้าแล้วค่ะถ้าไม่โอนมาเขาจะขายหมาต่อคนอื่นไป ครับ

ก็มีติดต่อมาว่าตอนนี้ไม่ต้องโอนแล้วนะเดี๋ยวภายในอีกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวจะเอาน้องหมามาคืนตอนนี้ขอทำธุระที่โคราชก่อนนะคะ ยังไงคะเขาเรียกว่า